คุณผู้ชมคะจากอุบัติเหตุรถบัสสองชั้นที่แหกโค้ง

ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตที่

ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงผู้รอดชีวิตกันหน่อยค่ะ มันจะสายตลอดเลยตอนมันจะเป็นอะก่อนมันจะเป็นอะ ตอนตอนที่เราเตรียมตัว
ใช่ไหม ยายลงไปนั่งอยู่กับพื้นกลางกลางที่คนเดินอะ ยายก็
กอดหลานแล้วยายก็จับเด็กที่ที่เบาะรถน่ะเนี่ยจับขามันนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ก็จับตรงนั้นน่ะ แสดงว่ายายก็มีสติตลอด ยายมีสติตลอดยายจำได้ อุ้มเอาหลาน
ขึ้นมากอดขึ้นมาแต่ ยายก็เลยเอามือเนี่ยไปคำหาที่ออกมันมืด มันก็ไปคำ
ถือช่องนึงเล็กเท่านี้แหละ ยายมันเป็นกระจกมันแตกแล้วมันเป็นเสียบเป็นเสียบอยู่นั่นน่ะยายก็เลยเอาแขนยายไป ขั้วกระจกออกอย่างนี้ ยายก็เลยเอาหลานออกไปข้างนอก โอ๊ย
มันมืดมันไม่เห็นเห็นผู้นึงที่ย้ายพงไปแล้วกับหลานนี่พงไปแล้ว แบบว่าเป็นน้องสาว
รู้อยู่ว่าน้องสาวน่ะแต่ว่ามันไม่มีปัญญาซอยแล้ว เพราะว่าเขาเสียแล้ว คนที่ที่เสียชี
วิตอยู่กับที่น่ะเสียเลยไม่ได้ร้องไม่ได้ขอความช่วยเหลือแม้แต่น้อยเดียว